เพราะว่ามันมันจุกอกนะ เด็ก ไปในงานโดนยิงถ้าไปคนเดียวโดนยิงตายก็ยังไม่เท่าไหร่นี่
คนร้ายยังกล้าก่อเหตุชาวบ้านเขาจะ พึ่งใครได้วะเนี่ย
เราไปเห็นตำรวจนั่งเต็มเราก็อุ่นใจใช่ไหม
ปรากฏโดนทิ่มยิงตายเลย
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแถมพาคนร้ายหนีอีก
มันเสื่อมเสียมาที่องค์กร นะครับ
เลยต้องออกมาพูดเขาจะเกลียดปากอะไรก็ไม่ได้ใส่ใจนะฮะ

มันเสื่อมเสียที่องค์กรเสื่อมเสียเครื่องแบบตำรวจเสื่อมเสียศักดิ์ศรี
เสื่อมเสียศักดิ์ศรีมากนะครับ
บางคนภาพในกล้องวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊กเอามาให้ดูเนี่ย
ถอดเสื้อแต่ยังพกปืนอยู่ที่เอวแล้วดูท่าทางแบบตอนเกิดเหตุก็แบบ

คือความจริงแล้วงานแบบนี้ควรไปไม่ควรไปฮะ
มัน ไอ้คนอื่นเนี่ยมันสนิทสนมคุ้นเคยกันอยู่
อาจจะไปกี่ครั้งเราก็ไม่รู้นะครับ
สนิทสนมคุ้นเคยกันนะครับ
คบคนชั่วเป็นมิตรก็ลำบากอย่างเงี้ยนะฮะ

ครับเหมือนกับเขาเชิญให้ไปอะ

วันเกิดเหตุเนี่ยเท่าที่ผมสอบถามลูกน้องผมนะ
คือสาเหตุที่รู้เรื่องกับเขามากหน่อย
เนื่องจากว่าผมเคยดำรงตำแหน่งผู้กำกับสอง ทางหลวง

แล้วผมเป็นคนย้ายที่ทำงานจากถนนศรีอยุธยาเนี่ย
เมื่อก่อนที่ทำงานกองกับสองนี่อยู่ในกรุงเทพ
ผมก็ขอผู้บังคับบัญชาย้ายไปที่ท่าตำหนัก

ไอ้พวกกลุ่มร้อยโทร้อยเอกนี่
เคยทำงานด้วยกันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ตั้งแต่สมัยผมทำงานอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยมีอะไรสอบถามมันก็บอกกับผมตรงตรง
เพราะผมไม่ชอบให้ใครพูดโกหกกับผมไง ครับ
คือยืนยันได้ในในการทำงานที่ไม่ได้ไป
มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกำนันนกของสารวัสสิว

แต่ครับเท่าที่ท่านได้ตรวจสอบมาครับ

อยู่ที่ตำรวจกองปราบ ซึ่งขึ้นอยู่กับสอบสวนกลางท่านมองยังไงฮะ อ่า ครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะ คือคดีไหนที่เป็นที่ คดีใหญ่เอาคดีใหญ่ตามภาษาชาวบ้าน
อันนี้คดีใหญ่แน่นอน คดีใหญ่และพิจารณาว่า ผู้ต้องหาเนี่ยเป็น
ผู้มีอิทธิพล ครับ อิทธิพลทางการเงิน อิทธิพลทางการเมือง อิทธิพล
ทางนักเลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะฮะ ผบเขาจะสั่งโอนคดีมาที่ ครับ
กองปราบให้เป็นพนักงานสอบสวนคือเอาอย่างนี้ก่อนประเทศประเทศ
ไทยเราเนี่ย เกิดเหตุที่เชียงใหม่ปั้ง มีคนถูกยิงตายที่ ครับ
เชียงใหม่เขตภูพิงอย่างเงี้ย คนที่มีอำนาจสอบสวนคือร้อยเวร
สพตภูพิง จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ขึ้นไปก็หัวหน้าพนัก อ่า ครับ
งานสอบสวนก็ผู้บังคับการเฮ้ยคดีใหญ่วะผู้บังคับการก็
ออกคำสั่งมาให้ตั้งทีมสืบสวนจะสามคนห้าคนอะไรหรือจะผู้บัญชาการ
คดีกำนันนกเนี่ยผู้บัญชาการภาคเจ็ดเนี่ยก็จะตั้งมา อันนี้ คนที่มีอำนาจ
สอบสวนอีกคนคือกองปราบเขามีอำนาจตั้งแต่วินาทีนั้นแหละแต่ว่า
เพื่อไม่ให้แย่งกันทำคดี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจะพิจารณาว่า ครับ
คดีนี้มันเครือข่ายผู้มีอิทธิพลเว้ย ถ้าอยู่ที่เชียงใหม่หรืออยู่นครถม
เดี๋ยวมันโดนบีบคือโดนบีบเนี่ยมันมาบีบตำรวจไม่ได้หรอกครับ
แต่ว่าไอ้ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนมันคุ้นเคยกันไง
คุณกับผมรู้จักกันเนี่ยผมก็ช่วยได้จะสอบพยานก็เฮ้ยคุณภาคภูมิเห็นป่ะ ฮะ ครับ
เห็นให้การไปตามตรงเลย พยานมันกลัวอยู่แล้ว กลัวทำไมไหม
ท่านแล้วก็สอบแล้วจบเลยใช่ไหมไม่เดี๋ยวคุณต้องไปศาลก่อน
คุณต้องไปศาลถ้าคุณไม่ไปศาลศาลออกหมายจับนะ
และใครจะมาคุ้มกันผมแล้วบอกผมคุ้มกันคุณแต่ถ้าผมยังอยู่นะ
ถ้าผมย้ายไปมึงก็ระวังหัวตัวเองก็แล้วกัน ผมก็ไม่เห็นดีกว่า
พยานก็บอกไม่เห็นดีกว่า แต่พยานเนี่ยผมตัดพยานชาวบ้านไป
เพราะเป็นพวกกำนันนกนะทั้งหมดกี่คนไม่รู้สิบกว่าคน
แต่พยานตำรวจยี่สิบกว่าคนเนี่ย คุณเป็นตำรวจบ้างไหม
ครูมีจิตสำนึกบ้างไหมมีศักดิ์ศรีบ้างไหม
ก็ให้การผมก็บอกว่าน้องให้การไปตามข้อเท็จจริงให้การไปตรง
แม้แต่แนะนำกำนันนกว่าไอ้หนูคดีมันใหญ่เกินนะ
อาจจะมีนักกฎหมายหรืออะไรแนะนำว่าปฏิเสธไปก่อน
รับเดี๋ยวไปรับก่อนสารชั้นต้นมีคำพิพากษาก็ได้
ไม่ใช่ถ้าหนูรับเพราะจนมุมต่อพยานหลักฐานเนี่ย
ศาลไม่ลดโทษให้นะ มาเนี่ยนะครับ มันเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว ครับ
เพราะความเมาความบ้าอำนาจของกำนันนกนะ
มันสร้างความเดือดร้อนไปทั้งนครถมเลยนะ
พวกผู้รับเหมาหรือลูกพี่มันเนี่ยนอนตีนไก่หน้าผากกันหมดแล้ว
ก็ท่านนายกสั่ง ให้ไปทลายเครือข่ายหัวประมูลงาน

สอบ มันอิทธิพลเนี่ยมันมีจริง ๆมีจริงๆตรง คุณจะไปประมูลงานก็ประมูลไม่ได้ อืม
เฮ้ยมึงอย่ายื่นนะงานนี้ของกูกูเขียนโครงการขึ้นมากูตามมางบประมาณ
กูดึงมา ซื้อซองมาไปให้คนละห้าพันห้าหมื่นห้าแสนแล้วแต่นะครับ ครับ
จะ e-bidding bidding มันก็ปิด e-bidding กันนะไปขอ รหัสทางนี้มา อ่า
คุณอย่ามายุ่งนะเอาไป พอคุณไม่ยอมคุณเข้าประมูลงานได้
เข้าประมูลงานได้นะ ครับ รถโดนยิง บรรทุกน้ำหนักเกินไม่ได้
ส่งพักพวกริ้วล้อไปให้ขนส่งไปตรวจซิรถมึงผิดหรือเปล่า
ไฟแกล้งทุกวิถีทาง อันนี้ผมถือว่าอิทธิพลในพื้น
ถ้าสมัยผมนะ สมัยผมเป็นแค่สารวัตรนะมีการประมูลงานที่สามระยอดแขวงการทาง
ผมก็รู้ข่าวประมูลงานผมก็ตำรวจตั้งด่านจับปืนได้เป็นเข่ง
มันพกปืนกันไปเพื่อไปกันว่ามึงอย่ามาประมูลนะ
ผมมาเป็นภูมิกับที่บ้านโป่งนะก็มีประมูลงานเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรมาเยอะแยะเลย
ผมไปนั่ง ประมูลกันแล้วผมก็ใครเห็นท่าไม่ดีผมก็ค้นหมดก็จับปืนหมด
จับปืนหมด อย่างนี้คือเขาเรียกปราบผู้มีอิทธิพลปราบมาเฟียใช่ไหม ไอ้
ผู้อิทธิพลมันไม่มีหรอก นะ ถ้าตำรวจมันกระจอกอะ นะ ไม่มีผู้อิทธิพล อ่า
ตำรวจมันไม่ไม่ทำหน้าที่แต่ส่วนใหญ่ประมูลเนี่ยเขาไม่บอกให้ตำรวจรู้นะ
ต้องหาข่าวเอง ต้องต้องหาข่าวใช่ไหมแล้วก็ไป เดี๋ยวตำรวจไปเสือก
มัน มัน มันรู้เห็นเป็นใจกันแน่ ถ้าต่อไปนะ ประเทศไทยนะถ้าจะประมูลงานนะ ไปตั้ง ด่านหรือว่าอืม ครับ
ให้ประมูลในค่ายทหารนู่น หรือไม่ได้ประมูลที่ห้องประชุมเอาอย่างนั้นเลย
โรงพักนั้นจะได้ไปใช้อิทธิพลข่มขู่
หรือไปดักกันไม่ได้ อ้าวและกล้าเปล่าอะ
ไม่เอาเดี๋ยวแดกไม่สะดวก ใช่ป่ะเออ เดี๋ยวตำรวจมาขวางเออ
ประมูลกันไปตรง ว่าไปตรง เออ ครับ
ผมก็อย่างนี้ถ้าผมรู้ผมไป
ครับ เพราะมันจะมีไอ้พวกพกพกสักกระเบือไปได้ไม่เป็นไรครับ
พกสักกระเบือไปมันจะได้สักกระเบือตีกันไม่ผิด
พกมีดก็ผิดพกปืนก็ผิดเราแค่จับปืนเท่านั้นแหละนะฮะ
แต่เขาจะปิดไม่ให้ผมรู้นะครับ มาเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวไปขวางเขาเหรอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออน เดี๋ยวไปขวาง
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ